ฝ่ายผู้เสียชีวิตจะขายให้กับฝ่ายผู้ต้องหา

แต่ปรากฏว่าฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ย ขาดผ่อน ผ่อนไปได้สองเดือนแล้วขาดผ่อน
ฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ตามไปยึดมือถือจากที่บ้านเลยค่ะ
แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ตอนที่ฝ่ายผู้ตายเนี่ยตามไปยึดมือถือเนี่ยนะคะ
มือถือเนี่ยลูกสาวของผู้ต้องหาเล่นอยู่ค่ะ
แล้วเอาไปแบบนั้นแล้วก็บอกว่าให้พ่อเนี่ยตามมาจ่ายมาผ่อนด้วยนะคะ
ทีนี้ฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยโกรธก็เลยตามไปยิงถึงที่บ้าน
เหตุการณ์นี้ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะคะ
จุดเกิดเหตุคือบ้านหลังนี้ค่ะอยู่ในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำคืนวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
คุณผู้ชมเห็นนะคะหน้าบ้านมีกองเลือดแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตรงประตูบ้านเนี่ยพบรอยกระสุนสองจุด

ตู้เย็นภายในบ้านก็พบร่องรอยการถูกยิงด้วยนะคะ

คนแรกชื่อว่านายสุภาชัยแขวงเสวียด
อายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้าน
คนนี้ถูกยิงที่แขนซ้ายแล้วก็หน้าท้องหนึ่งนัด

ส่วนอีกคนหนึ่งที่ถูกยิงคือนางอุสาแขวงเสวียด
อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นภรรยาถูกยิงกระสุนเนี่ย
ตัดคั่วหัวใจหนึ่งนัด

คุณอุสาเนี่ยเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตอนนี้ตำรวจได้มีการออกหมายจับคนก่อเหตุแล้วนะคะ

ชื่อจริงก็คือนายสารวุฒิอินทชาติ
หรือเบาโออายุสี่สิบสองปี
ถูกจับกลุ่มในข้อหาคือฆ่าผู้อื่นเสียชีวิต

ผู้กำกับสพ บางมะเดือเนี่ยบอกว่า
คนร้ายตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่
แล้วก็น่าจะจับได้ในเร็วนี้

อดีตเคยเป็นอาสาอพร.
อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
แล้วก็เป็นนักวิทยุสมัครเล่นด้วยนะคะ
ทีนี้วันนี้เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านจุดเกิดเหตุ
ไปพบกับลูกสาวของผู้เจ็บแล้วก็ผู้ตาย
ชื่อว่าคุณเขมิกาสิทธิกูลอายุสามสิบเอ็ดปี

มีการจัดเตรียมงานศพให้กับคุณแม่ก็คือคุณอุสา
เห็นบอกว่าจะตั้งศพบำเพ็ญกุศลเจ็ดคืน
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจศพในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ
จากนั้นเธอก็พาผู้สื่อข่าวไปดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะประตูหน้าบ้านตรงนี้น่าสนใจ

ถ้าเกิดว่าดูลักษณะการยิงที่ประตูหน้าบ้านแล้วนะ
เชื่อว่าบ่าวโอผู้ต้องหาเนี่ยจริงต้องการจะพังประตูเข้าไป
ฆ่ายกครัวไม่งั้นคงไม่ยิงประตูบ้านพังเสียหายขนาดนี้นะคะ
เปิดใจกับทีมข่าวถึงสาเหตุ
สาเหตุการก่อเหตุครั้งนี้ก็คือมาจากเรื่องของโทรศัพท์มือถือ
ที่เป็นชนวนเหตุเธอเล่าบอกว่า
เครื่องนี้ให้กับภรรยาของเบาโอผู้ต้องหา
ก็มีการตกลงว่าจะขายไป
เธอก็มีการตกลงเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนปี สองพันห้า
จะขายในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตีกลมๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
วันนั้นภรรยาของผู้ต้องหาจ่ายเงินให้ก่อน สองพัน บาท
เพราะฉะนั้นแล้วหัก สองพัน บาทที่จ่ายให้ก่อน
ก็ยังมียอดคงค้างคือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท

ภรรยาของผู้ต้องหาต้องผ่อนจ่ายในราคาเดือนละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาท
แต่ภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่างั้นจ่ายกลมเลยละกัน
รับปากว่าจะผ่อนให้เดือนละ สามพัน บาท

ภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยผ่อนมาสองเดือนก็คือกรกฎาคมกับสิงหาคม
ส่วนกันยายนผ่อนมาแค่ สองพัน บาท
ตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกว่าจะผ่อนเดือนละ
พันบาทเพราะฉะนั้นขาดส่งอีก หนึ่งพัน บาท
ต่อมาเดือนตุลาคมไม่จ่ายเลยค่ะไม่ผ่อนเลยค่ะ
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าไม่มีเงินขอผลัดไปก่อนเดี๋ยวจะจ่ายคือสามสิบตุลาคม
จนกระทั่งสามสิบตุลาคมเธอไปที่บ้าน
ไปที่บ้านเบาโอเพื่อทวงถามแต่ปรากฏว่าเบาโอเนี่ยขอผลัดอีกแล้ว
บอกว่า สี่ถึงห้า วันเดี๋ยวจะจ่ายให้
จนกระทั่งวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เธอไปที่บ้านเบาโออีกครั้งหนึ่งแต่ไม่พบเบาโอนะคะ
พบแต่ลูกสาวบ่าวโอวัยสิบห้าปี กำลังใช้โทรศัพท์อยู่
เธอก็เลยเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาคือยึดกลับมาเลยค่ะ
แล้วฝากบอกลูกสาวของบ่าวโอบอกว่าให้พ่อเนี่ยมาจ่ายหนี้ที่ค้างอยู่ด้วย
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
ลูกสาวของผู้ตายยอมรับทั้งน้ำตาบอกว่าตอนแรกรู้สึกโกรธ
รู้สึกโกรธเคืองผู้ต้องหาแต่ถึงตอนนี้ ก็คงเอาชีวิตแม่
กลับคืนมาไม่ได้แล้วนะคะก็อยากให้เขาเนี่ยหมายถึงตัวผู้ต้องหาเนี่ย
รับผิดในสิ่งที่เขาทำลงไปค่ะ
เรื่องมันก็ไม่ใช่ใหญ่โตคือเราสามารถพูดคุยกันได้
เราคนในบ้านแต่ทำไมเขาต้องใช้ความรุนแรง
ทำไมเขาต้องใช้ใช้อาวุธทำร้ายครอบครัวของอี้
สำหรับแม่อีคิดว่านะแม่ก็คงให้อภัย
ตัวอีเองอะ อีก็ต้องให้อภัย
พ่อแม่อีกคงไม่ฟื้นมาแล้วค่ะนั่นแหละอีกคิดเท่านั้นแหละ
แต่อี้ก็ย้ายเขามามอบตัวเพราะถ้าเขายัง
คือถ้าเขายังอยู่ลอยนวลแบบนี้
ทุกคนที่มันผีชายผีเศร้าดูตัวอีเอง
หรือว่าพออีเองถ้าเขากลับมาอีก็วังเวิร์ดอะ
เพราะตอนนี้ที่บ้านนะคะไม่มีใครอยู่ก็มีแต่พอ
ถ้าสมมุติเขายังลอยนวลหรือว่าเขายังคิดบันดาลโทษะ
คือว่าด้วยอารมณ์ของเขาว่ายังไงเขาคือไม่ยอม
ถึงนั่นแหละอีกก็ให้เขามามอบตัวเถอะ

ทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของความเชื่อกันหน่อยค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะลูกสาวคนโตของผู้ตายฝันว่า
ผู้ตายเนี่ยก็คือแม่เนี่ยมาเข้าฝัน ลักษณะคือเป็นเงาดำ
นั่งอยู่ตรงจุดที่นอนเสียชีวิต ในขณะที่ช่วงเช้าก็มีญาตินะ
พบเห็นผู้เสียชีวิตมานั่งอยู่ปลายเตียงในห้องนอนของผู้เสียชีวิต
ทำให้ครอบครัวเชื่อว่าตอนนี้ผู้เสียชีวิตยังคงห่วงลูกหลานนะคะ
ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านรายหนึ่งก็เล่าบอกว่าคือตอนเกิดเหตุเนี่ยเห็นผู้ต้องหาเข้าไปก่อเหตุ
ก่อนเข้าไปเนี่ยผู้ต้องหาก็ไม่ได้มีทีท่าหรือว่าท่าทีโมโหอะไรรุนแรงนะคะ
ไม่เห็นด้วยว่าพกอาวุธเข้าไปเพียงแต่บนบอกว่าจะไปทวงโทรศัพท์มือถือกลับมาให้ลูกสาวให้ได้ค่ะ

เคยมีประวัติไปทำร้ายใครอะไรไหม

ทางฝั่งนี้พี่ก็ไม่ได้เป็นญาติเป็นอะไรทั้งสองฝั่งนะ
พี่เป็นกลางก็ดีทั้งสองฝ่ายอะ
ทีมข่าวยังเดินทางไปที่บ้านเบาโอด้วยนะคะ

ซึ่งห่างจากบ้านผู้เสียชีวิตไป
สักประมาณสามถึงห้ากิโลเมตร
พอไปถึงบ้านปิดเงียบเชียบแบบนี้นะคะ
จากนั้นทีมข่าวเดินทางไปสอบถามนางวิมาลาอินทชาติอายุหกสิบปี
แล้วก็นายปรีชาอินทชาติอายุหกสิบสามปีเป็นพ่อและแม่ของเบาโอค่ะ
ทั้งสองคนเครียดเลยค่ะอยู่ในอาการเครียด
นะคะเพราะว่าติดต่อลูกชายก็ไม่ได้ด้วย
พยายามที่จะให้ญาติช่วยกันตามหาตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ

ลูกชายก็ไม่เคยปรึกษาปัญหาเรื่องนี้นะ
เพราะถ้าเกิดว่ามาปรึกษาเนี่ยหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
ก็ต้องช่วยเหลืออยู่แล้วแล้วก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ตอนนี้แม่ยอมรับว่าลูกตัวเองก็ผิดนะ
เชื่อลึกว่าลูกชายโมโหที่ลูกสาวร้องไห้
เนื่องจากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมายึดโทรศัพท์มือถือไปค่ะ
แม่บอกต่อบอกว่าลูกชายมีอาการป่วยทางจิต
อาจจะไม่ได้กินยาเพราะในช่วงระยะหลัง
ลูกชายมีอาการหวัดกลัวกับสิ่งที่อยู่รอบข้างบ่อยครั้ง
อยากให้ลูกชายกลับเข้ามามอบตัวตอนนี้ทุกคนเป็นห่วง
กลัวที่สุดคือกลัวจะทำร้ายร่างกายตัวเองค่ะ
แต่ว่าลูกมันลูกเป็นโรคไม่รู้เป็นโรคอะไรนะกินยาอยู่สวนสรานรมประมาณสามปี

กลัวแม่กลัวไปนะว่าไม่รู้จะจำเบอร์แม่ได้หรือเปล่า

อาการที่ที่ครอบครัวพบว่าเขาเป็นนะคะแบบไหนคุณแม่
ดไม่พูดถามคำพูดคำใช่ค่ะ
เคยมีอาการคุ้มคลั่งโมโหไม่ไม่มีค่ะไม่มี
แต่ต้องรับยาขาดยาไม่ได้เลย

แต่นี่ลูกไม่บอกสักคำหนึ่ง

ก็พี่ฝันคิดว่าพ่อไม่คิดว่าพ่อจะขนาดนี้

แม่ฟ้าแล้วนะถ้าโลเลยวนโลมอบตัว